ทีนี้เขาบอกว่าไม่รู้แหละว่าตกลงสิบสิงหาคมคือมันยังมาไม่ถึง
ไม่รู้ว่าตกลงคุณทักษิณจะกลับมาจริงหรือไม่จริง
แต่คุณสมชัยศรีสุธิยากรผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา
มหาวิทยาลัยรังสิตอดีตกรกตบอกไว้เลยว่า
ถ้าเกิดกลับมาซึนามิจะเกิดขึ้น
อันนี้ไม่ได้ซึนามิที่เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะ

คืออาจารย์สมชัยนะคะก็บอกเอาไว้ในโพสต์
บอกเลยว่าที่คุณทักษิณเคยพูดเอาไว้ว่าจะกลับเมืองไทยหลังการเมืองนิ่งเนี่ย

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเอาอะไรมาประเมินว่าสิบสิงหาคมมันจะนิ่ง
เพราะไหนจะมีเรื่องผู้ตรวจการส่งคำร้องให้สารรัฐธรรมนูล
ไหนจะเรื่องเพื่อไทยกับก้าวไกลที่ไม่รู้จะแต่งจะหย่าหรือจะยังไงกันต่อ
เลยขอสร้างซีนาริโอที่จะเป็นประโยชน์ในการกลับมาให้ดูเล่นๆกันแล้วกัน อืม

สมมุติว่าพระฤหัสที่สามสิงหาคมเปิดจากวันหยุดยาวหกวันมาปุ๊บ
สารรัฐธรรมนูลลงมติไม่รับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินโดยให้เหตุผลว่า
ผู้ร้องไม่ใช่ผู้ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ตามมาตรา สองร้อยสิบ
พุธที่ เก้า สิงหาคม ที่ประชุมรัฐสภาจะเลือกนายกทันที แล้วจะได้นายกจากเพื่อไทยด้วย
โดยมีพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติร่วมอยู่ในรัฐบาล
เสียงสนับสนุนจากสวจะท่วมท้นไปทั่วห้องประชุม
ก้าวไกลจะถอนตัวเองออกจากพักร่วมทันที
เนื่องจากประโยคที่หาเสียงเอาไว้ในทุกเวทีว่า

สถานการณ์แบบนี้เรียกว่านิ่งพอที่จะให้คุณทักษิณกลับมาได้
แต่เชื่อว่าถ้ามันเกิดรัฐบาลข้ามคั่วเกิดขึ้นจริง
สิ่งที่เคยนิ่งทั้งหลายมันจะเหมือนการนิ่งหรือทะเลสงบ
ก่อนมีซึนามิหรือพายุลูกใหญ่
นายพรชัยเทพปัญญานักวิชาการอิสระเองก็มองเหมือนกันนะคะว่า

การต่อต้านจากกลุ่มแฟนคลับของก้าวไกล
กลุ่มกปปสเดิมที่รอจับตาดูอยู่ว่าคุณทักษิณจะได้รับโทษอย่างสาสมไหม

มันก็มองได้ว่าเพื่อไทยจะข้ามคั่วไปจับมือกับพักรัฐบาลเดิม
คือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา
แต่วงเล็บเอาไว้ว่าน่าจะไม่มีประชาธิปัตย์นะคะ
ซึ่งแบบนี้จะไม่เรียกว่าการเมืองที่นิ่งแน่
และถ้าเป็นแบบนี้ก็จะยิ่งตอกย้ำเรื่องดิวลลับ
ไม่เป็นผลดีกับฝ่ายรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นเลย
เพราะความเร่งรีบจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย
ที่จะไม่อยู่กับก้าวไกลเพื่อวาระแอบแฝง
คราวนี้สถานการณ์จะไปตกอยู่ที่คนสองคน
คนหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีที่มาจากเพื่อไทย
และอีกคนก็คือคุณทักษิณที่จะต้องรับสถานการณ์กันไป อืม
อาจจะบอกทิ้งเพื่อชาติเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ

มันไม่จริงไว้ที่คุณเร่งทุกวันนี้นะทำไมถึงรอไม่ได้สิบเดือน
เพราะว่าคุณทักษิณจะกลับบ้านเพราะฉะนั้นมันโยงสามารถโยงเข้าเรื่องพวกนี้ได้
แต่มันจะจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยในความคิดผมนะ
คุณทักษิณยังไม่ควรกลับ ควรที่จะรอให้จัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อย
อีกเดือนสองเดือนสามเดือนก็ได้ ท่านอยู่ต่างประเทศเป็นสิบสิบปีมาแล้ว
รอสักอีกอีกนิดหน้าแล้วแต่ถ้ากลับมาวันที่สิบตูมเลย
มันก็จะชัดเจนว่าเรื่องต่างที่คนบอกดีลลับมันมีจริงไหม
มันก็ทำให้สามารถสันนิษฐานได้ว่าดีลลับนั้นมีจริง
ส่วนประเด็นเรื่องการยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินให้ส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ในกรณีการลงมติของที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ
ที่บอกว่าตกลงแล้วเนี่ยการเสนอชื่อคุณพิธาให้โหวตซ้ำสอง
ถือเป็นการยื่นยติซ้ำผิดข้อบังคับประชุมสภาข้อที่สี่สิบเอ็ดหรือเปล่าเนี่ย
คือเรื่องนี้ก็มีทั้งสวแล้วก็อดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ออกมาให้ความเห็นใช่ไหมคะว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ก็เลยอยากจะให้ลองแวะไปดูพระราชบัญญัติประกอบ
ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญมาตราที่ สี่สิบหก

มาตรา สี่สิบหก บอกไว้แบบนี้นะคะว่า
เป็นวิธีพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นมาตรา สี่สิบหก กับมาตรา สองร้อยสิบสาม มันสอดคล้องกัน
คือผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถใช้ช่องทางนี้
ในการเสนอเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูล

เพราะนี่เป็นการยื่นวินิจฉัยการใช้ข้อบังคับที่มันพิษดาร
ไม่ใช่การวินิจฉัยเพื่อตรวจสอบข้อบังคับค่ะ
และขอยืนยันตามความเข้าใจของตัวเองคือของอาจารย์พรชัยเนาะ
ว่าสารรัฐธรรมนูลเองก็ไม่ใช่ฝ่ายตุลาการที่จะเอามาอ้าง
ว่าไม่สามารถไปตรวจสอบอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติได้
เพราะสามแท่งอำนาจคือบริหารมีนายกรัฐมนตรีเป็นประมุก
นิติบัญญัติมีประธานรัฐสภาเป็นประมุก
และฝ่ายตุลาการซึ่งมีประธานสารดีกาเป็นประมุก
เพราะฉะนั้นสารรัฐธรรมนูลเป็นเพียงองค์กรอิสระค่ะ
ผมว่าคงไม่ใช่เป็นการตรวจสอบข้อบังคับนะ
รัฐธรรมนูญข้อบังคับมันอยู่เฉย
นึกออกไหมคือก็ใช้ปกติ
แต่อยู่ดีๆคุณเอาข้อบังคับอันนั้นเนี่ย